การขอโชคขอลาบหรือการทำพิธียกพ่อแก่จะเป็นสิริมงคล
รวมถึงการไปร่วมงานกระถิ่นก็จะเป็นเรื่องที่ดีด้วยค่ะ
อันดับแรกพาคุณผู้ชมไปที่อาสมฤษีเนรธาตุพุทธคุณตำบลโพแตง
อำเภอบางไซจังหวัดพระนครศรีอยุธยากันก่อนนะคะ
นี่เห็นไหมประชาชนมาร่วมพิธียกพ่อแก่
เพื่อความเป็นสิริมงคลกันล้นหลามเลยทีเดียว
เป็นพิธีที่มีครูดังนั้นจะมีผู้ร่วมพิธีบางคน
อาการเนี่ยจะเหมือนกับเกร็งตัวสั่น
บางคนถึงขั้นร้องตะโกนเสียงดังคล้ายกับของขึ้นเลย

อันนี้ไม่ได้มาลบหลู่นะแต่บางคนก็มีอาการอย่างนั้นจริง
แน่นอนการยกของไม่ว่าจะหนักหรือเบายกนานบางทีมันเมื่อยได้
แต่นี่เขาเป็นการทำพิธีบางคนเขาอาจจะมีของขึ้นจริง
อันนี้เราก็เล่าให้คุณผู้ชมได้ฟังให้เห็นถึงอาการแต่ละคน
ทางด้านคุณราตรีรีคำโมงนำฟักทองมาถวายปู่ฤาษีพรหมเมธนะคะ

เคยมาขอพรจากพ่อปู่นี่แหละ
แล้วก็ได้รับโชคกว่าสองหมื่นบาทจากเลขทูบมงคล
คราวนี้มาที่นี่อีกก็ไม่พลาดหรอกค่ะ
เคยขอได้ก็จะขออีกขอที่ที่เดิมทูปเสียงไทยเหมือนเดิม
ก็ต้องดูหน่อยสิคุณผู้ชมว่าได้อะไรมาให้เราได้เอาไปเสี่ยงโชค
แล้วเขาบอกเหมือนกันว่าเดี๋ยวงวดต่อไปได้รู้กัน
ซึ่งถ้าใครมาที่นี่นะคะเขาก็จะมักนำฟักทองมาถวาย
แล้วก็จุดทูปเสียงทายในลักษณะแบบนี้นะคะ
จากอายุทยาเพียงพอแล้วแหละไปที่นครศรีธรรมราชกันบ้างคุณผู้ชม
วัดบางสะพานเขาจัดงานทอดกระถิ่นกันแบบนี้
มีร้องรำทำเพลงกันด้วย

เมืองนครศรีธรรมราชนะคะงานนี้งานใหญ่ค่ะ
มีประธานกระถิ่นก็คือคุณอนุวัฒน์
และเพศรัชกรหญิงจุรีอุทัยชะลานนท์นะคะ
ก็มีความคิดว่าเราเติบโตมาจากที่นครศรีธรรมราชเนี่ย
แล้วก็ไปทำมาหากินตามที่ต่าง
ตอนนี้อยากจะกลับมาพัฒนาวัด

ได้ยอดบริวารกฐินมากถึงสองล้านหนึ่งพัน

แล้วภายในงานนี้จะมีนางรำมีขบวนแห่กระถิ่นนี่แหละที่เรียกว่า

แล้ววัดบางสะพานอยู่ในพื้นที่น้ำทะเลหนุนด้วย
เวลาที่ฝนตกหลายวันเนี่ยน้ำมันก็เลยนองขึ้นมา

ช่วงภาคใต้จะตกหนักมาก

ก็ยังมาร่ายรำแห่กระถิ่นรอบโบสถ์กันอย่างสนุกสนานอิ่มบุญอิ่มใจ
เอาบรรยากาศของงานบุญมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันแล้วก็ร่วมอนุโมทนาสาธุกันด้วยค่ะ